อยากเฮงอยากปังขยับมาใกล้แล้วมาฟังทางนี้
หมอไก่พพาธินีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวปฏิหารและเคล็ดลับ
การขอพรยังไงให้สมหวังกับหลวงพ่อที่แปลกที่สุด
องค์หนึ่งของเมืองไทยติดตามได้กับช่วง

สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
พิกัดเฮงในวันนี้ค่ะหมอไก่พาทุกท่านมาที่วัดโกรกกราก
จังหวัดสมุทรสาครค่ะถ้าอยากจะเฮงอยากจะปัง

เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าหมอไก่บูชาแว่นดำมาทำไมค่ะ
แต่วันนี้ค่ะหมอไก่ได้นัดแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ
เป็นลูกศิษย์วัดโกรกกากค่ะคือพี่เอค่ะขอเชิญพี่เอนะคะ

อยากจะทราบประวัติของวัดโกรกกลางนี่ค่ะ
เห็นว่าเป็นวัดโบราณเลยใช่ไหมคะ
ครับผมหลวงปู่วัดกกากนี่เป็นพระสมัยอยุธยาตอนปลาย
เป็นพระพุทธรูปศิลาแรงคนในสมัยก่อนคือรุ่นปู่รุ่นพ่อผมเลย
มีความนับถือมาก งั้นเชิญหมอไก่เข้าไปนมัสการหลวงปู่ก่อนเลยครับ ค่ะ

ค่ะพี่เอคะอย่างเวลาที่เราจะมาบูชาหลวงพ่อปู่เนี่ยค่ะ

ต้องมากราบท่านก่อนใช่ไหมคะ

ทำไมเราต้องมีการถวายแว่นดำกับองค์หลวงพ่อปู่คะ
คือเป็นตำนานสืบทอดต่อกันมานะครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยมีเกิดโรคระบาดตาแดง

ครับก็เป็นตาแดงกันชาวบ้านก็มาบนศาลกล่าวขอให้หาย ค่ะ
พอหายปุ๊บเสร็จก็เอาแผ่นทองมาปิดตาที่หลวงปู่

เป็นการปิดทองที่ตาของหลวงปู่ก่อน
ทีนี้หลวงปู่กับท่านเจ้าวาดองค์ระดับที่ห้า
ลืมตาปางมารวิชัยเนี่ยไม่สมควร
แว่นใส่และสายตากว้างไกลก็กลายเป็นตำนานสืบทอดถวายแว่นตามา
แล้วส่วนเรื่องปฏิหารหลายเรื่องก็
มีหนึ่งยังไงหนึ่งเคส
พ่อป่วย ต้องเปลี่ยนใบพัดหัวใจ

คือที่เขาเห็นหลวงปู่เนี่ยเขาไม่ได้เห็นที่วัดนะครับ

เป็นโรงพยาบาลจันทบุรี
ค่ะ รักษาตัวอยู่ประมาณชั้นสิบกว่า
เป็นพระพุทธรูปเนี่ยลอย

หนูจะไปหาหลวงพ่อขอให้พ่อหนูรอด
ว่าเขารอดจริง ค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นโซเชียลยังไม่ ยังไม่ยังไม่บูมยังไม่
เขาตามหาวัดโอกาสใช้เวลาสามปี
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วก็พาพ่อมาไหว้

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีจากพี่เอด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมากๆค่ะพี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมอไก่นะคะจะพาไปเฮงไปปังต่อด้านนอกค่ะ

เพราะผมเป็นคนสมุทรสาครอยู่แล้วครับผม
แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
เคยขอแล้วได้ค่ะขอเรื่องงาน
ประสบความสำเร็จค่ะก็มีมีถูกรางวัลนะคะ

เดี๋ยวคุณลุงจุดนะคะเดี๋ยวหนูขอไปดูอยู่ห่างนะคะ
และนี่คือหางประทัดในวันนี้นะคะ
ถ้าใครที่จะเอาไปเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะคะ
และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือพิกัดเห็งในวันนี้นะคะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมในพิกัดเฮงแล้วเราจะเฮงจะปังไปด้วยกันค่ะ

หมอไก่เอานิ้วบังด้วย

หมอไก่ช่วยส่งปรายศนีย์มาหน่อยอันนั้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องของความงมงายก็ไม่ต้องสนใจอะไรไป
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็อยากให้ลองไปกราบไหว้ขอพรกันดูที่วัดกรกกรากนะคะ
พิกัดเฮงกันไปแล้วก็อย่าลืมแวะไปนะจ๊ะ